ผมปาดหน้าผมทำอะไรคุณหรือเปล่า

เอามึงลงมาเลยไอ้สัตว์ เฮ้ย

ทำไม ลบ ทำไมอะ มึงลบมึงจะลบเปล่า